พักโควิดนิดนึงละกันนะคะ
มาเรื่องคอนเทนต์คอนเทนต์ที่เราอยากนำเสนอละกัน

แล้วก็แต่งงานจนมีลูกมีคู่ไหนบ้างนะคะ
วันนี้บันเทิงไทยรัฐขอนำเสนอค่ะ

คนนี้เนี่ยเป็นตำนานนะ
คู่นี้เนี่ยเรียกว่าเป็นขวัญใจคอละครที่แท้จริงค่ะ
ทั้งคู่เจอกันในละครเรื่องแรกนะลูกตาลลอยแก้ว

เพิ่งประเดิมเป็นพระเอกละครเรื่องแรก

คู่นี้ซุ่มปลูกต้นรักกันมาพักใหญ่เลยค่ะ

แล้วก็รวมทั้งสิ้นนะคบกันสิบเอ็ดปี
บอกเลยว่า สิบเอ็ด ปีทั้งคู่เนี่ยจับมือกันนะ

แล้วก็เขาเรียกว่าด่านอรหันต์มากมายเลย
จนสุดท้ายฝ่าฟันค่ะจูงมือเข้าพิธีวิวา
เป็นข่าวใหญ่ไปเลยเมื่อปีห้าสองที่ผ่านมา
จนตอนนี้ค่ะมีลูกสองคนน่ารักมาก
น้องนัดดาแล้วก็น้องนัดดนนั่นเอง
แล้วก็อยู่ด้วยกันในฐานะสามีภรรยาทั้งหมดทั้งสิ้นนะ
รวมสิบสองปีแล้วเลขสวยนะปีนี้
อันนี้เขาปิ๊งรักกลางกองถ่ายกันนะคุณผู้ชม
แล้วก็ฝ่าฟันเรื่องราวต่างมามากมาย
อีกหนึ่งคู่กับตำนานความรักคนบันเทิงคู่นี้
อายุห่างกันแล้วก็ฝ่าฟันหลายกระแสเลยค่ะ
เคนธีรเดชและพี่หน่อยบุษกรนั่นเองนะคะ
คู่นี้คือตำนานรักต่างวัยเจอกับหลายกระแส

ตลอดเจ็ดปีที่เขาคบหากัน

เขาประกบคู่เล่นละครกันอยู่ สองถึงสาม เรื่องค่ะ
พี่เคนเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่า
เขาประทับใจพี่หน่อยในนิสัย
แล้วก็ใช้ชีวิตส่วนตัวที่เรียบง่ายค่ะ
แอบจีบกันไปแบบเงียบนะคะ

หลังจากนั้นค่ะก็แต่งงานกันไปนะคะ

ปัจจุบันทั้งคู่เขามีลูกกันมาสองคนแล้ว
ก็คือน้องคุณกับน้องจุนนะครับ
อยู่ด้วยกันมาเนี่ยสิบสี่ปีแล้วค่ะ

มาดูกันที่รุ่นน้องกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชม

คุณซีและคุณเอมมี่กลิ่นปฐุมนั่นเองค่ะ

คู่นี้เนี่ยเขาปิ๊งรักนะคะ
กลางกองถ่ายละครเรื่องลูกไม้หลากสีนั่นเองค่ะ

เอมมี่เนี่ยคือเขาเป็นสาวในฝันของคุณซี

ชื่นชอบคุณเอมมี่มาก่อนอยู่แล้ว

ตัดสินใจแต่งงานกันเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี่เองค่ะ
แต่บอกเลยว่าชีวิตหลังแต่งงานของทั้งคู่เนี่ยค่ะสนุกสนานแล้วก็แฮปปี้เวอร์จริงเลยค่ะ
ใช่เพราะว่าเราได้เห็นสองคนทำคลิปด้วยกัน
เราได้เห็นอีกมุมหนึ่งก็น่ารักดีคู่นี้นะคะ

รักนี้ม้วนเดียวจบหลุยนุ่นค่ะ
บ่นเพราะรักนะก่อนที่จะแต่งงานยาวนานสิบปี

บอกเลยเรียกว่ายังเป็นข้าวใหม่ปลามัน
เส้นทางของทั้งคู่เนี่ยเริ่มจากอยู่ค่ายเดียวกันก่อน
ยุคนั้นเนี่ยหลุยก็เป็นหลุยแรปเตอร์ไงส่วนโอ้ดังมาก เออ จะเต้นไหมหรือยังไง อย่างดัง ไม่เอานะเกรงใจ
ไม่ใช่ไหมเออนักแสดงหน้าใหม่คุณนุ่นก็เป็นนักแสดงหน้าใหม่

เจอกันสนิทจากการร่วมงานกันนั่นแหละแล้วก็ปลูกต้นรักกันมานะคะแล้ว ก็คู่นี้เขาชอบสื่อจับตาตลอดเลย เออนะคะแล้วก็เจอกระ อืม อ๋อ
แสสาวนุ่นเนี่ยเคยสัมภาษณ์ไว้ว่าถูกโจมตีเรื่องความไม่เหมาะสมกับหนุ่มหลุยนั่นเองหนักเหมือนกันคุณผู้ชมค่ะแต่สุดท้าย happy ending จ้าได้แต่งงานเรียบร้อยนะจ๊ะ แต่เอาจริงๆตอนนั้นเนี่ยคนตามจีบเนี่ยเป็นคุณหลุยนะ

ไม่ใช่ว่าจะดังแล้วฉันจะใจอ่อนนะ
แล้วคุณนุ่นชอบแบบถ่อมตัวอะไรอย่างนี้เออนะคะ
แต่คู่นี้เวลาเขาอยู่ด้วยกันแล้วน่ารักจริงนะคะ